ขี่มาอยู่ริมถนนแล้วปรากฏว่ารถขนดิน
หักมาพุ่งชนค่ะ

นี่ไปดูภาพจากคลิปกล้องวงจรปิดกันก่อนเลยนะคะ

ก็ขี่จักรยานไฟฟ้ามาแบบนี้ค่ะ

แล้วดูรถบรรทุกสิรถบรรทุกมาแบบนี้
เอาจริงรถบรรทุกก็ไม่ได้มาแบบเร็วมากนะคะ

นี่คือเบรกไม่ทันหรือมองไม่เห็น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงถนนสายท่าตูม
รัตนบุรีค่ะที่จังหวัดสุรินทร์

รถขนดินนั่นน่ะเลี้ยวมา
แล้วก็ไปชนกับจักรยานไฟฟ้าของคุณตา

เจ็บสาหัสนะแต่ท้ายที่สุด

ทีมกู้ภัยเนี่ยกำลังนำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาลท่าตูม

มันกลายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
แล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูกล้องวงจรปิด

หรือจะเลี้ยวเข้าซอยกระทันหันไม่ทันได้ดู